เติมความสดใสกับน้องเอลลี่กันหน่อยดีกว่านะคะ
เห็นแบบนี้อายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเองนะคะสำหรับสาวน้อยเอลลี่ของเราค่ะ
แต่บอกเลยว่าไม่ได้ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่เพราะเพลงฮิตติดหูตอนนี้ยอดวิวทะลุ ยี่สิบสี่ ล้านเข้าไปแล้วค่ะ
ซึ่งก็เป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของน้องเอลลี่เลยนะฮะ
งานนี้เจ้าตัวก็มาสปอยเองเลยค่ะว่านอกจากซุ่มซ้อมหนักมากถึงขั้นที่ว่าครูเกาหลีเนี่ยต้องวิดีโอคอลมาติวเข้มเรื่องแดนกันตลอด
ก็ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยค่ะแต่ที่พิเศษสุดๆเลยก็คือการเปิดตัวเพลงใหม่ให้ได้ฟังกันครั้งแรกในงานด้วย
โหดมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ต้องวิดีโอคอลกับครูที่เกาหลีด้วยค่ะ แล้วก็ให้เขาเช็คว่าความพร้อมเป็นยังไงบ้างค่ะ